เอามาต่อกันที่ความคืบหน้าคดีสาวโรงงานหน้าตาดีถูกฆ่าเปลือย
นะคะตอนนี้ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
คือเริ่มตั้งแต่ออกจากโรงงานคือเลิกงานนะคะ
ไปเจอใครที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะคะไปเจอเบาะแสอยู่หนึ่งเบาะแสค่ะ
บอกว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับตามเธอออกมาจากโรงงาน
และหลังจากนั้นเธอก็หายไปนะคะ
จากกรณีที่ตำรวจพบศพนางสาววราพรอิ่มอาหาร
หรือว่าพรอายุสี่สิบปีค่ะเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งในอำเภอนครหลวง
ถูกคนร้ายใช้กางเกงรัดคอใช้ของแข็งทุบที่ศีรษะจนเสียชีวิต
แล้วเอาศพไปทิ้งที่คลองบางพระครูนะคะ
จากนั้นคนร้ายเผาเสื้อผ้าของผู้ตายทำลายหลักฐาน
คือเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
ก่อนที่ผู้ตายเนี่ยจะเสียชีวิตหรือว่าจะหายไปเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากโรงงานสองทุ่มสิบแปดนาที
แล้วมีภาพผู้ตายเดินออกจากโรงงานมากับกลุ่มเพื่อน
ตำรวจก็ต้องเรียกกลุ่มเพื่อนร่วมงานเนี่ยสามคนภาพนี้ค่ะมาให้ข้อมูล
สอบสวนพยานบุคคลไปทั้งหมดแล้วแปดปาก
เพื่อนของผู้ตายให้ข้อมูลเป็นประโยชน์นะคะ
บอกว่าเห็นกระบะสีดำไม่ใช่รถในพื้นที่
ไม่เคยมีใครเห็นรถคันนี้ขับตามผู้ตายขณะที่กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
และจอดอยู่ที่บริเวณพบศพด้วย
ตำรวจนะคะตอนนี้ได้ข้อมูลแล้วนะคะกำลังเร่งหาเบาะแสต่อไป
กลายเป็นกระบะต้องสงสัยแล้วนะ
ซึ่งล่าสุดเองนะคะศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ตำรวจตรีนราเดชทิพย์รักเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ก็มีการประชุมชุดคลี่คลายคดีนะคะ

ภายหลังการประชุมค่ะเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวบอกว่าสั่งชุดสืบสวน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในเส้นทางจากโรงงานที่ผู้ตายทำงานจนถึงจุดเกิดเหตุ
รวมถึงตรวจสอบกล้องหน้ารถทุกคันเลย
เอาเวลาที่รถคันนี้ไปจอดอยู่
รถคันไหนขับผ่านขอกล้องหน้ารถหน่อย
อกจากนี้สอบปากคำพยานบุคคลอย่างละเอียดหาบ่อแสคนร้าย

ไม่ว่าจะเป็นฆาตกรรมหนี้สินขัดแย้งส่วนตัว
คาดว่าผู้ก่อเหตุเป็นบุคคลที่ผู้ตายรู้จัก
มีความชำนาญในพื้นที่เป็นอย่างดีด้วย
ยืนยันตำรวจทำงานอย่างเต็มที่นะคะ
จะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
คดีนี้ก็ถือว่าเข้าสู่วันที่สามแล้วนะ
ที่ตำรวจต้องคลี่คลายคดีให้ได้โดยเร็วนะฮะ